มาดูเรื่องนี้เราเกิดกันไว้ตั้งแต่ช่วงที่เป็นเฮดไลน์แล้ว

แล้วก็รำคาญลูกเลี้ยงแค่สิบเดือน
เด็กสิบเดือนคือยังทำอะไรไม่ได้เลย

ปวดท้องก็ร้องง่วงนอนก็ร้องอะนะ
ทีนี้เขาบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงมาหลายครั้งแล้วนะ

แต่ครั้งล่าสุดเลยคือโมโหมาก

แล้วก็เลยทำให้เด็กถึงกับชักเกร็งแล้วก็เสียชีวิตนะคะ

ที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองโมโหหิว
ว่าอยู่กินกับนายถาวรใจคำสามีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย

ตัวเองก็มีลูกติดจากสามีเก่าอยู่สองคนค่ะเป็นชายอายุสี่ขวบ
และหญิงหนึ่งคนอายุสิบเดือนซึ่งเพิ่งเสียชีวิตลงเนี่ยนะ
ศพก็ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
และได้มอบศพให้โรงพยาบาลดำเนินการเลยเพราะเธอบอกว่า
หาเช้ากินค่ำไม่มีเงินจะจัดการศพลูกนะคะ
ส่วนตัวนายถาวรสามีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
ถูกจับกุมเข้าเรือนจำไปแล้วนะคะโดยก็รับสารภาพบอกว่า
ตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมได้ใช้ตุ๊กตาฟาดทำโทษเด็ก
ทำโทษเด็กสิบเดือนนี่คืออะไรตีไปทั่วร่างกายเลยค่ะ
ทุกครั้งที่เด็กร้องไห้จนกระทั่งวันที่สิบมีนาคม
โยนเด็กลงบนที่นอนจนทำให้เด็กมีอาการชักเกร็ง
แล้วก็เลยบอกนางสาววันนาบอกแจ้งกู้ภัยด้วย
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลฝางนายถาวรเองก็ตามไปที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ไม่ได้หลบหนีแล้วก็เลยถูกตำรวจภูทรฝางจับกลุ่ม
และเชิญตัวไปสอบสวนก็ยอมรับค่ะว่าตัวเองเนี่ย
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กจริงจึงได้ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้าน
ไปถึงที่บ้านพบว่ามีปืนแก๊ปยาว เขาก็ยอมรับด้วยว่านี่ก็เป็นอาวุธของเขาเองนะคะ
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี
แล้วก็ส่งฝากขังที่เรือนจำฝางค่ะ ล่าสุดลูกเลี้ยงที่เข้ารับการรักษาที่บอกไปเนี่ย
ก็เสียชีวิตตั้งแต่ สิบสี่ มีนานะคะ ทางพนักงานสอบสวนจะเข้าแจ้งข้อหาเพิ่ม
นายถาวรที่ถูกขังอยู่ที่เรือนจำในวันจันทร์ที่สิบแปดมีนาคมนี้
เพราะถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แม้ว่าตัวผู้ต้องหาจะอ้างบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเลยที่ทำไปเพราะโมโหหิวเนี่ย

นางสาววันนาตอนนี้เธอบอกว่าเธอก็ท้องอยู่กับสามีใหม่นี่แหละ
สามเดือนแล้วส่วนลูกที่เสียชีวิตเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด
ร่างกายพัฒนาช้าน้ำหนักไม่ขึ้นต้องพาไปเจาะเลือดทุกสองเดือน
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกสับสนนะ
แล้วก็เครียดด้วยยังหาทางออกไม่ได้
ส่วนลูกชายสี่ขวบของเธอก็นำไปฝากให้ย่าช่วยเลี้ยงไปก่อนนะคะ